จะมีการประกาศทีมงานทั้งสองชุดนะครับ
แยกกันชุดใหญ่กับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

ก็คือโค้ชแบนทศตวรรษีปานมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับ

เพราะว่าสมาคมจะไม่ทำงานกับโค้ชที่
มีสัญญาผูกพันกับสโมสรอื่นดังนั้นครับ
จากคำสัมภาษณ์ของพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

โค้ชแบนทศตวรรษีปานเนี่ยมีคนเห็นเหมือนกันนะครับ
ว่าล่าสุดเนี่ยก็ไปยื่นโปรไฟล์ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

หลังจากจบเกมไทยลีกในสุดสัปดาห์
นี้จะได้ทราบครับว่าผู้ช่วยทั้งสองชุดนะครับชุดใหญ่กับชุดซีเกมหรือว่า
อายุไม่เกินยี่สิบสามปีชิงแชมป์เอเชียนะครับ
จะเป็นใครกันบ้างในนามของอากิระนิชิโนเป็นผู้ฝึกสอนทั้งสองชุดนะครับ
ก็มีกำหนดรายงานตัวครับทีมชาติไทยในชุดบอลโลกรอบคัดเลือกที่เจอเวียดนามเนี่ย
ก็มีการประกาศรายชื่อนักเตะยี่สิบเจ็ดคน
มีเพิ่มประตูไปอีกหนึ่งคนนำโดยเหงียนวันเกวียดนะครับ
อดีตกัปตันทีมชุดเอเชียนเกมที่คัมแบ็คกลับมาติดทีมในรอบหนึ่งปีครับ
ดังวันเริ่มประตูมือหนึ่งจากเมืองทองครับ
รวมถึงเหงียนกงเฟื่องครับ
กองหน้าจากสโมสรแซงทรีดองนะครับ
ที่ชนะไทยมาหนึ่งศูนย์ล่าสุดที่เจอกันนั่นแหละครับ
ส่วนแข้งหลักที่มีอาการบาดเจ็บตามข่าวก่อนหน้านี้คือ
ดอนวันเห่านะครับรวมถึงเหงียนจ้องวาง
น่าต้องพักไม่ต่ำกว่าสี่สัปดาห์

มีรายงานว่าปาฮังซอร์จะให้ทีมแพทย์ของเกาหลีใต้เนี่ย
ประเมินอาการอีกครั้งว่าสามารถหายทันจากการแข่งขันหรือไม่ครับ

กันยายนนี้ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เริ่มเข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ

ของอเล็กซันเรกามาแล้วก็เฮเบตี้เฟอร์นันเดสครับ
คว้ารางวัลผู้ฝึกสอนและก็นักเตะยอดเยี่ยม
ประจำเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
ประจำเดือนกรกฎาคมในผลงานถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ
พาเมืองทองไม่แพ้ ห้า เกมติดต่อกันชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง

ลงสนามเป็นตัวจริงครบทั้งห้านัดนะครับ
รอบเดิมที่ผ่านมาทำไปสี่ประตู
เฮเบตี้ก็ยังคว้าประตูยอดเยี่ยมด้วยนะครับ
ประจำเดือนอีกหนึ่งรางวัลจากลูกยิงไกล
ในเกมที่เมืองทองนั้นเปิดบ้านเอาชนะแบงคอกสามต่อสองครับ
ก็เป็นประตูที่ถือว่าเขาทำได้อย่างสวยงามจริงในเกมวันนั้นนะครับ

เยาวชนชิงแชมป์แห่งประเทศไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะครับ
โค้กครับในรอบคัดเลือกกลุ่มหนึ่งโซนกรุงเทพมหานครครับ
มีสิบสองทีมแข่ง ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ
สนามเกรดครูสายใหม่ครับเป็นเจ้าภาพ
เปิดสนามเมืองทองชนะแอร์ฟอร์สไปนะครับ สี่ต่อหนึ่ง
เมืองทองเนี่ยนำก่อนสองประตูจากสรายุทธ์อยู่สืบเชื้อนะครับ
ก่อนที่พักขพลวัฒนาสิทธิกุลจะมายิงตีไข่แตก

จากปุรเชษฐ์ทอดสนิทนะเมืองทองเก็บสามแต้มแรกไปได้ครับ